คุณผู้ชมมาแล้วค่ะประเด็นไลน์ที่เราจั่วหัวพูดคุยกันนะคะ
รักต่างวัยคุณเคยหลงรักคนที่อายุห่างกับคุณไหม

ผล่านอุปสรรคกันมาก็เยอะนะ
ถามว่าอายุห่างกันแบบนี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมคำติฉินแล้วก็นินทาความเป็นห่วงของญาติเนี่ย
ก็มีของเพื่อนทั้งสองฝ่ายก็มีนะคะฝ่ายผู้หญิงเพื่อนฝ่ายผู้หญิงก็กลัวว่า
ฝ่ายชายเขาจะมีภรรยาซุกอยู่หรือเปล่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขาเคยมีภรรยานะคะ
แต่อย่าร้างกันไปแล้วส่วนเพื่อนของฝ่ายผู้ชายคิดว่าเอ๊ะฝ่ายหญิงอายุน้อยเกินไป
จะมาหลอกฝ่ายชายเพื่อนเราหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เลยคุณเห็นไหม
น้องทั้งสองคนนะคะที่อยู่ในภาพน่ารักน่าเอ็นดูมาก
นั่นคือพยานรักทั้งคู่นะคะโอ้โหหน้าตาน่าดูและอยู่วัยน่ารักด้วยนะคะ
วัยกำลังน่ารักด้วย ผู้ชายเนี่ยชื่อว่าคุณพิชัยหรือพิชัยอธิเกียรติ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีส่วนคุณฝ่ายหญิงนะคะ
ชื่อว่าคุณสุคลชัยพินิษฐ์นรชาติหรือว่าคุณมิกกี้วัย ยี่สิบสี่ ปี
คุณมิกกี้เป็นถึงทายาทร้านอาหารครัวเรือนทารา
ในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานี่หอมแก้มโชว์กันแบบนี้นะคะ
นี่คือสัญลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าทั้งคู่เขารักกันจริงค่ะ
ทีนี้คุณเห็นไหมนักข่าวของเราไปนั่งให้ทั้งคู่ได้เปิดใจกันค่ะ
เรื่องของรักต่างวัยทั้งคู่เล่ากับทีมข่าวบอกว่า
คุณนักข่าวคุณเชื่อไหมกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะ
โอ้โหอย่างที่ที่ฉันบอกไปค่ะคำติฉินดินทาของคนรอบข้าง
สารพัดค่ะรวมทั้งความเป็นห่วงก็มี
ความเป็นกังวลของเพื่อนทั้งสองฝ่ายก็มีอย่างเพื่อนฝ่ายชายกังวลว่า
ไฟ ผู้ชายเนี่ยเขาจะถูกหลอกหรือเปล่าเพราะว่า ผู้ชายอายุเยอะแล้ว เออ
อายุแค่ยี่สิบสี่ปีเองส่วนเพื่อนฝ่ายหญิงก็กังวลว่า
เอ๊ะฝ่ายชายอาจจะมีลูกมีเมียซุกไว้หรือเปล่าเพราะว่าอดีตเนี่ย
คุณพี่ชัยเนี่ยเขาเคยมีภรรยาแต่ว่าอย่าร้างกันไปแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันจริง
เรียนรู้กันมาแล้วคลองรักกันมายาวนานกว่าสามปีแล้ว
ป๊าเขาก็จะบอกเราตลอดว่าอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น
ก็คือให้แคร์แค่คนที่เรารัก เหมือนกับเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ
เขาจะคิดอะไรก็คือต้องปล่อยให้เขาคิดไปจะให้เราไปนั่งอธิบายให้เขาฟัง
ให้เขามาคิดแบบเดียวกับเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ต้องทำใจค่ะอายุมันต่างกันเฉย
ก็คือเราก็เป็นครอบครัวปกติ มีพ่อแม่ลูกปกติเหมือนคนทั่วไป
เนื้อคู่เราเกิดที่หลังเนี่ยนะมันต่างกันตรงไหน
ใช่ไหมฮะถ้าวันนั้นเมื่อเราไปกันได้เราสองคนเข้าใจกัน
เนื้อคู่เราเกิดทีหลังแล้วไงอะ แล้วผิดตรงไหนอะ
พรมลิขิตบันดาลชักพาใช่ไหมนำให้เรา
ที่สำคัญเขามีน้ำยาด้วยนะอายุเยอะแต่ลูกสองนะ
ลูกสองแล้วค่ะคุณพิชัยแล้วก็คุณสุคลเล่าให้ฟังต่อนะคะ
ว่าทั้งคู่เนี่ยพบกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ฝ่ายชายเนี่ยคือฝ่ายหญิงเขาทำร้านอาหารถูกไหม
ฝ่ายชายมากินอาหารที่ร้านของครอบครัวของคุณสุคนซึ่งคุณพิชัยเนี่ย
เป็นเพื่อนของเพื่อนแม่ฝ่ายหญิง ก็ดีนะคุณ โอ้โห
อายุเท่ากับแม่ของผู้หญิงอะเนาะ ใช่ก็ได้เพื่อนให้แม่ เพื่อนแม่
แล้วก็ได้สามีด้วยนะคะคิดคิดบวกคุณพิชัยเนี่ยมากินที่ร้านเนี่ย
เป็นประจำทุกวันแม่ของฝ่ายหญิงก็เลยทับทาม
แน่คุณแม่เป็นแม่สื่อแม่ชักให้ด้วย
ของฝ่ายหญิงก็เลยทับทามให้ฝ่ายชายเนี่ยคบหาดูใจ
เพราะชื่นชอบในตัวฝ่ายชายนะคะจนกระทั่งทั้งคู่เขาตกลงดูใจกัน
แล้วก็เป็นแฟนกันแล้วสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ความรักก็ผลิบานคุณคุณทั้งคู่ก็ตกลงมั่นกัน
แล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาต่อมาสิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ทั้งคู่ก็เลยนี่ค่ะจัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
แล้วก็ช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งคู่ก็มีลูกคนแรกชื่อว่าน้องมะลิ
ปัจจุบันน้องอายุได้สามขวบหกเดือนแล้วค่ะถัดมาอีกสองปีทั้งคู่ก็คลอดลูกคนที่สองนะคะ
ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งชื่อว่าน้องมาลัยคนคนแรกมะลิคน
เขามีเคล็ดลับยังไงที่คลองรักกันมาแบบนี้นะคะ
ฝ่ายหญิงบอกว่าแม้ว่าฝ่ายชายเนี่ยจะรุ่นราวข่าวพ่อเธอ
แต่ฝ่ายชายเนี่ยดูแลเอาใจใส่ดีมากให้คำแนะนำที่สำคัญ
อันนี้ดอกจันไว้เลยนะทุกคู่ต้องมีให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เข้าใจซึ่งกันและกันแม้จะเกิดช่องว่างระหว่างวัย
แต่ทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหาชีวิตคู่นะจ๊ะบอกเลยจ้ะ โอ้น่ารักมากเลยอะ
รู้สึกอบอุ่นอะไรแบบนี้เออคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
พิมพ์เข้ามาตอนนี้คุณผู้ชมสนใจข่าวนี้เยอะมากคอมเมนต์มาเยอะมาก